บ่อยครั้งนะคะที่เราต้องเล่าข่าวเหตุการณ์ข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดในห้องน้ำของโรงเรียน
โดยเฉพาะโรงเรียนที่มีห้องน้ำอยู่ไกลอยู่หลังอาคารอยู่ไกลคือแบบแยกส่วนกันแบบนี้
บางทีมันเป็นพื้นที่เสี่ยงต้องดูแลเป็นหูเป็นตา
ล่าสุดก็มีอีกแล้วค่ะมีน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองนะคะ
ถูกนักเรียนชายพยายามที่จะข่มขืนในห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำหญิงอยู่ในโรงเรียนแต่ห้องน้ำหญิงอันนี้ไม่มีกรอนประตูนะ
แล้วก็อยู่ค่อนข้างห่างจากตัวอาคารไปเหมือนกัน
แม่ของน้องนักเรียนหญิงผู้เสียหายคนนี้
ก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมกับทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลนะคะ
คุณแม่ของน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ร้องขอความเป็นธรรมต่อนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เพราะว่าลูกสาวของคุณแม่เนี่ยนะคะ

แล้วนักเรียนชายเตรียมถุงยางอนามัยไปแล้วด้วย

แล้วมีนักเรียนชายอีกสองคน
อยู่ชั้นเดียวกันถ่ายคลิปวิดีโอด้วย

แต่ยังโชคดีที่มีกลุ่มนักเรียนหญิงอีกกลุ่มหนึ่ง

หลังเกิดเหตุโรงเรียนทราบเรื่องแล้วนะคะ
ไล่นักเรียนชายออกจากโรงเรียนไปแล้ว
แต่ปัญหาก็คือน้องนักเรียนหญิงผู้เสียหายค่ะ

ก็น้องนักเรียนหญิงคนนี้ไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงเอง

ก็เลยไปร้องมูลนิธิปวีนานะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมา

แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคุณปวีนาก่อน
หลังเกิดเรื่องทางโรงเรียน

ซึ่งผู้ปกครองมองว่ามันไม่ยุติธรรม

คือตัวลูกสาวของคุณแม่เป็นผู้เสียหาย
ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมทางโรงเรียนมาบอกว่า

ลูกสาวของคุณแม่ไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงเองแบบนี้
อืมมันใช่ไหมคุณแม่ของน้องผู้เสียหายบอกว่า
ห้องน้ำหญิงทุกห้องของโรงเรียนนี้ไม่มีกรอนประตูด้วยนะคะ
จริงแล้วเด็กมสองมสามคือโตเป็นสาวแล้วนะคะ ครับ
แต่ห้องน้ำหญิงคือไม่มีกลอนเลยอะค่ะ อาจารย์ประจำชั้นก็ไม่ค่อยสนใจดูแลเด็กนะคะ
ไม่สนใจการเรียนการสอนซะด้วยซ้ำอันนี้คุณแม่บอกนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมีผู้ปกครองรายอื่นออกมายืนยันพฤติกรรมของอาจารย์ประจำชั้นด้วยว่า
มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการดูแลน้องนักเรียนนะคะ
โรงเรียนเขาบอกว่ายังไงนะบอกให้ให้นักเรียนเราทำ
ให้ให้ลูกเราอะออกให้ยังไงนะพอเกิดเรื่องขึ้น ให้ออกจากโรงเรียน
บอกว่าลูกเราเหมือนว่าไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยง ให้เกิดอันตรายกับตัวเอง
ทำให้โรงเรียนเสียชื่อเพราะว่า ตรงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุเหตุมาจากอะไร
ลูกเข้าห้องน้ำหรือยังไง ลูกเข้าห้องน้ำค่ะลูกเข้าไปเข้าห้องน้ำ
แบบครูไม่ใส่ใจนักเรียนครูไม่เข้าไปสอนอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
เหมือนว่าเด็กนักเรียนผู้ชายชอบมานั่งหน้า
หน้าสายชั้นแล้วเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนผู้หญิงเข้าห้องน้ำ
และห้องน้ำเนี่ยไม่มีกรอนประตู ข้างบนนี่ก็สามารถปีนไปได้
แล้วเด็กผู้ชายปีนเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิง อ่า ปีนเข้าไปยังไงอะ ปีน
แทงอะค่ะเข้าไป อ่าฮะสองคน ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ข้างนอกอีกสองคน ถ่ายคลิปค่ะ สองคนทำอะไร
เข้าไปอีกสองคนทำอะไรเข้าไปข้างใน
ก็คนหนึ่งก็จับกอดไว้อะค่ะ อีกคนนึงก็มีถุงยงถุงยางเปิดกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะ
ผู้ชายก็ถอดกางเกง พร้อมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ตรงตรงนั้นเนี่ยมันทำไมเข้ากันไปง่ายนะ คือมันเป็นที่ลับอะค่ะที่แบบว่า ห้องน้ำ ห้องน้ำอะ
มันอยู่เหมือนว่าที่อับอะค่ะไม่ค่อยมีใครผ่านแล้วก็ไม่มีกรอนประตูแม้แต่ห้องเดียว
ห้องน้ำผู้หญิง อันนี้ที่เข้าที่คุณแม่เข้าไปเองนะคะ
แล้วเขาบอกว่าลูกเราไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยง
ให้เกิด อันตราย ก็ เขาต้องเอาลูกเราออก
เพราะเดี๋ยวจะทำให้เขาเสียชื่อเสียง ที่สุ่มเสี่ยงที่ว่านี่คือห้องน้ำ ใช่ ใช่ ห้องน้ำหญิง
เขาไม่ได้มีการตรวจสอบเหตุการณ์เหรอคะว่ามันเป็นมายังไงใครทำอะไรยังไง
อืมเขาบอกว่าถามเพื่อนเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสร็จแล้วแต่ว่าพอมาคุยกับ ครูอีกท่านหนึ่ง
เขาก็บอกว่ามีเด็กปสามไปเล่าให้ฟังอยู่ว่าเห็นพวกพี่เขาฉุดกระชากันที่ห้องน้ำ
ครูเขาบอกว่าเขารุ่นพี่เขาแกล้งกันเฉยเฉยอืม
พอผ่านไปสักพักครูถึงเดินไปดูก็ไม่เห็นมีเหตุการณ์ที่นั่นที่ห้องน้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า
ค่ะ ใช่ห้องน้ำคือพื้นที่เสี่ยงเหรอคะ? ก็เด็กปวดท้องต้องเข้าห้องน้ำ
คือเด็กอยากเข้าห้องน้ำก็ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำแต่ปัญหามันคือห้องน้ำอยู่ไกลไง
อยู่รับตา ถ้าจะเสี่ยงก็ต้องมาถามผู้บริหารโรงเรียน
ใช่ว่าทำไมไปโอ้โหห้องน้ำไปอยู่ซะตรงนั้นแล้วก็ไม่มีใครดูแล
ความจริงน้องผู้หญิงเนี่ยแทนที่จะไปไล่เขาออกนะจะไปให้เขาออกนะไม่ใช่ไล่เนี่ยนะ
ต้องยกย่องเขาด้วยซ้ำนะว่าเขาเกือบจะต้องเอาตัวเองเนี่ย
มาเป็นเหยื่อของพวกที่ไปจะข่มขืนเขาในห้องน้ำอะ อืม
ในครั้งนี้มันทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยจะได้หามาตรการในการที่จะทำให้มันปลอดภัยขึ้น
ดูแลเด็กคนอื่นไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออีกเนี่ยนะนี่กลับจะมาให้เขาออก
ทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงไง โอ้โห แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำโรงเรียนเนี่ยมีเยอะนะครับ
ท่านผู้ชมครับถ้ายังจำกันได้ไม่นานมานี้ครับ
ทางคุณปวีนาก็เพิ่งเข้าไปช่วยเหลือดูแลอยู่คดีหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็มีความคืบหน้าในการไปติดตามกันนะครับ
โดยนายทีพวังคณันผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาการและแนะแนว
เฉพาะกิจคุ้มครองช่วยเหลือเด็กนักเรียน
ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะฮะ
วันนี้ไปประชุมหามาตรการแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัยห้องน้ำในโรงเรียน
กับนางปวีนาแล้วก็ผู้ปกครองเด็กด้วย
จากเหตุการณ์เด็กหญิงวัยสี่ขวบถูกรุ่นพี่ม๒
พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศในห้องน้ำหลังโรงเรียนในพื้นที่อำเภอบังละมุง
ทางโรงเรียนเขาก็ปรับปรุงแก้ไขพื้นที่เรื่องของห้องน้ำที่ห่างจากตัวอาคารเรียนแล้ว
ทำให้มันดูปลอดภัยขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเขาก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องคดีความตามความคืบหน้ากับตำรวจที่บังละมุงให้
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่คำว่าความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่า
จะรักษาประโยชน์ของเด็กผู้เสียหายเป็นหลักนะ
แล้วก็จะเรียกผู้ปกครองมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าจะใช้เวลาอีกเจ็ดวันในการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงนะฮะ
แล้วก็จะวางมาตรการในการไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอันนี้จะทำเลยนะครับ
โอ้โห ห้องน้ำโรงเรียนกับอาคารเรียนเนี่ยอันนี้ต้องเอาให้ปลอดภัย
ใช่ค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเด็กตกเป็นเหยื่ออีก